เอาละครับศึกยอดมวยไทยรัฐเดินทางมาถึงคู่เอกนำ

สุพรรณปอดาวรุ่งเรือง
ที่ซ้ายมือผมนะครับโอ้โห

รายนี้จากใต้จังหวัดสุราชครับ
เด่นมีชัยเทศบาลบ้านซ่องครับ

จะอิ่มเข่าไหมเราวันนี้

ทางมายังไง ก็ชก

ซ้ายหมัดซ้าย เข้าไม่ถึงตัวเราแน่นอน
ครับ มั่นใจครับ มั่นใจ เอ้า พี่อะเขา
เป็นมวยฝีมือจะเดินเข้าไปหลงเหลี่ยมหลงแข้ง
เขาไหม ไม่ลงครับ ครับ

ทั้งศอกหมัดครับ ครบครับ
เครื่องนะวันนี้นะ อะมีอะไร

ก็ดูกันเวทีครับ อ่า เขา

ไง ก็บนเวทีนะครับ

เด่นมีชัยให้ดีสุดท้ายคุณว่าใคร

ตามวิทยา ฝ่ายแดงขุนเข่า

หักศอกเขาคือเพชรสุพรรณ
ปอดาวรุ่งเรือง

คือเด่นมีชัยเทศบาล
บาลบ้านซ่อง ครับคู่เอกนำราย

ฝ่ายแดงเพชรสุพรรณ
ปอดาวรุ่งเรืองครับ
ชื่อจริงฉลองชัยมีนินดีอายุ
สาม ปี เป็นชาวจังหวัดสุพรรณ
รบุรี ชกมาแล้ว เก้าสิบสาม ครั้ง
ง ชนะ หกสิบแปด ครั้ง แพ้ ยี่สิบห้า ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้ ที เค โอ กิ่ง
ซางเล็กต่อหลักสองยกที่สี่ที่เว

ชัยเทศบาลบ้านซ่อง ชื่อสุรศักดิ์เส
นาคงอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เป็นชาวจังหวัดสุราษฎร์ธา

ง ชนะ หกสิบ ครั้ง แพ้ ยี่สิบ

ครับ ฟอร์มข้างหลังชนะคะ

สวนทองที่เวทีมวยไทยรัฐครับ
ขอบคุณปั๊มน้ำลักกี้โปรด้วยนะครับ

ดาครับแม่มาทีไรมันทุกทีนะครับ

สั่งมาอย่างนี้ หลวงพ่อหลวงพี่ครับ

ทางด้านของเด่นมีชัยในอดีตนี่ปก
รศักดิ์โยธิน น้องเบียร์โชค

หยุดไปแปดปีนะครับ

แน่นอนว่าท่านนายกคณะ
องสินชิดกุลครับ แห่งเทศ
บ้านซ่องคงจะติดตามอยู่

นีด้วยครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ

น่าเป็นห่วงครับ ครับ

นี้ซ้อมอยู่กับคุณพ่อนะครับ

แม่มวยสองสไตล์เลยนะ

เกิน ครับ มุมแดงนี่ก็

ครับ โดนเข่าเข้าไปเป็นชุด

แพ้ ที เค โอ ยกที่สี่
โดนจับยกสี่น้าทรงบอกว่าไฟล์นี้ถ้า

เดี๋ยวพิจารณานะ อาจจะให้ อืม

เต็มที่เต็มถังครับ

โชว์ฟอร์มครับโอ้โหวันนั้น

ไม่ติดต้น เหนียวเหลือเกินนะครับ

มวยคู่นี้ครับ แหม่แฟน

เดี๋ยวดูครับ เซียนยูโร

มุมน้ำเงินนี่ซ้อม

ชัยโชธครับ ที่ค่ายมวยศักดิ์
ชัยโชติล่มเกล้า ซอย สิบเก้าทับสองนะครับ
ปีใหม่ก็บอกว่าไม่ได้ไปฉลองที่ไหน ครับ

นี่จับจับได้แล้วคาบ

คน ลายพ้อยเลยนะครับ อ่า

แต่ความชอบส่วนบุคคลอ่า

เลยครับ แหมวงไหนครับ
ตีเหนียวเหลือเกิน ฟ้า

ชิดชัยเนี่ยรุ่นใหญ่เวท ซุปเปอร์

สองปีซ้อนละอ่า ครับ

รัดไม่ปล่อยเลย น่าสนใจเลยนะครับ

ทุกรสชาติครับทั้งสีสันของ เจ้า
นักชกหน้ากากมหาภัยครับ
เดอะแบทแมนครับ มาพ

ไปเดอร์แมน อ่ามุมแดงนะครับ

เพชรสุพรรณครับ

ที่ปรึกษานายก

ตัวแทนของคุณขนองสินชิดกุลเลย

ให้ อะยกที่หนึ่งครับ

พักดีคำภัยทูลกบกลาง

โอ้โหเหนียวมากเหนียวไม่เหนียวก็ดู

ไอ้เจ้า ฝ่ายแดง เพชร เพชรสุพรรณ
สุพรรณจากสุพรรณบุรี

ยืนมวยสวยนะ จัดจ้านมากลีลาสายตา

เลย แรงไงเรี่ยวแรง

เต้นมารออย่างนี้นะ

เลย ใช่ถ้ายืนแบบ เจ๊งชัยเลย

คนละทรงกันไง แดงนี่

นี่บอกให้กับบรรดาพี่น้องแฟนมวยทางบ้านได้รับทราบ

เหลี่ยมตัวทำมาเข้าในไล่แขนตีไม่ได้
อย่างนั้นอาจจะเป็นเรื่องทำให้ความหนักใจเกิดขึ้นกับไป
น้ำเงินหลวงพ่อมาเยอะเลยวันนี้
นี่เห็นไหมมันชกเนี่ยมันไม่ธรรมดามันชกมาเยอะนะ

น้ำเงินน้ำเงินชก แต่ไฟแดงนี่ชกยากแน่ น้ำเงินนะ

น้ำเงินเห็นอย่างนี้กระดูกแข็งโป๊กเลยนะ
เมืองนักร้องนะสุพรรณบุรีนะ มีนักมวย
กันนะ นี่ดู อืม แอดคาราบาวตูนบอดี้สแลมนี่สุพรรณทั้งนั้น สุพรรณ นี่ ไวยพจน์เป็นไงไวยพจน์ พุ่มพวงเป็นไงสุพรรณ แต่นี่นักมวยนี่นักมวย แน่ไวยพจน์เพชรสุพรรณนี่ โอ้โห

โอ้โหตัดล่างเลยตัดล่างเลย
เจอขาเจอขามีปัญหาไหมอ่า

ต้นก็จะเป็นแบบนี้เด่นมีชัยนะ
รับก่อน ต้นรับต้นรับ

เป็นไปได้อยู่นะ แต่หมอนี่ปอดใหญ่

เพชรสุพรรณแดงเด่นมีชัยน้ำเงิน

ยกที่หนึ่ง ครับศึกยอด

ยกแรกพี่ชัยวันนี้เพชรสุพรรณมาโหดเลยนะ

ไทยรัฐต้องสนุกไว้ก่อนนะ เพชรสุพรรณเองก็ต้นๆนี่จับตาดูกำปั้นให้ดี
สากลสมัครเล่นก็เจ้าของสองเหรียญเงินมาแล้วนะครับ
ส่วนเด่นมีชัยเองบอกต้นๆนี่ดูศอกผมด้วยครับ
วันนี้รับมาสู้บนเวที
ไปยกที่สองครับผู้นำรายการ
เพชรสุพรรณนะครับน้ำเงินเด่นมีชัย
วันนี้คุณทงชัยดูแดงเป็นพิเศษเลยนะว่าจะชกนี่มัน
ให้สมกับฝีไม้ลายมือไหมที่นำรายการศึกยอดมวยไทยรัฐในวันนี้
ไอ้หมอนี่พูดน้อยนะแต่อาวุธเยอะ เพชรสุพรรณ
ถามคำตอบคำอะ นักชกรายนี้
แต่อย่างนี้ ถามวันนี้มีอะไรมาปราบคู่ต่อสู้ดูเอา ดูเอา คุณพ่อ
ตะโกนมาบอกภาวนาขอให้เองอยู่อย่างนี้นะ

ถ้าเดินแล้วมันจะเสียทรงไงถ้าขยับอยู่แค่นี้พอเลยนะพอดีรัศมีตีนซ้ายออกได้เลยเนี่ย ทีมงาน
ต้องรู้นะวิทยาเพชรสี่หมื่นในเครือข่ายไปแล้วไปที่มุมแล้วไอ้ต้องเดินไอ้มาเต้นมารอได้ยังไง
ถือว่าเป็นเกมของเพชรสุพรรณนะครับ แข้งซ้ายเกี่ยวล่างเตะซ้ายมันว่าไปเรื่อยนะนะ
ออกเรื่อย แต่ว่ายังอีกยาวนี่เพิ่งเป็นต้นยกที่สอง ๆน้ำเงินพวกมาทีมายกสี่
แข้งขวา จังหวะฝีมือนะมันสู้แดงไม่ได้แน่นอนละ
ได้มวยสากลสมัครเล่น เหรียญเงินสองครั้ง ด้วยโอ้โห ต่อยดีๆมาทั้งนั้นเลย นะ มันต่อยพวกพิชิตชัยอะพิชิตชัยอะอะ
ทรงมวยสวยนะยืนมวยดูธรรมชาติเลยนะ ยืนแล้วออกดีตีนซ้ายเพลินเลยแบบเนี้ย อืม นี่
มันได้ใจละเพชรสุพรรณ ล่องแข้งสวย
อย่าเดินนะสะกดไว้อย่างนี้นะอาจจะเป็นเรื่องได้นะ
มันเหนียวหลวงพ่อหลวงพี่หลวงปู่แถมหลวงลุงอะไรอยู่ในตัวหมด
สิบแปดหลวงตาสิบเจ็ดหลวงลุงห้าหลวงพี่อยู่ที่เด่นมีชัยหมดเลย
ใช่หน้าหลังเลยเต็มหมด

แข้งซ้ายคอยเตะ
ก็คอยพยายามคอยโต้ด้วยขวาเหมือนกันนี่เจอหมัดเอาละปั๊มไหนละเนี่ยนี่

แต่ถ้ามันไล่แขนอยู่ในตลอดมันก็ตีไม่ได้ ตีไม่ได้
ตีไม่ได้ ถูกต้อง มวยเข่ามันต้องจับในนะ ผู้ชี้
ของในแล้วเวียง มันอยู่ที่แดงเนี่ยซ้อมดีหรือเปล่าในมันอยู่ในตลอดแขน
อ่า เห็นไหมมันอยู่ในตลอดไม่แข็ง ตีไม่ได้อะ เออ ไล่พยายามจะสอดคืนมาตลอดอะ อ่า
โอ้ยบวกน่ากลัวครับวันนี้ โอ้บวกแบบนี้อาจจะไม่ครบยกนะอาจจะตามคู่รองคู่เอกไปก็ได้นะ
ถ้าขาก้าวไม่ออกขาตายเมื่อไหร่แล้วก็เรียบร้อยอย่างนี้เกมสนุกแน่นอนครับคุณผู้ชม ไม่ไม่

ค่อยๆขยับแข้งซ้ายยังเตะไม่เข้านะสุดว่าจะติดแขนติดบัง ยังออกได้ไม่เต็มที่ ช่วงปลายยกสองแล้ว

ครับมวยคู่เอกของเรานะครับผ่านไปแล้วครับสองยกนี่ ภาพช้ายกที่สอง ครับ
โอ้เพชรสุพรรณนี่ไม่กลัวเลยฮะเดินขยับ เข้าหาครับหัวแข้งซ้าย อ่า
นี่โดนทางด้านเด่นมีชัยนี่หวดขวาคืน

โดนแข้งขวาของเด่นมีชัยครับ

น้ำเงินนี่เดินจับวงในแน่นะพี่ชัยนะ

พื้นพื้นเนี่ยเจ้าแดงเป็นมวยเข่ามาก่อนครับอ้าวงานนี้สนุกล่ะ

น้ำเงินเด่นมีชัยแดงเพชรสุพรรณ
สองยกนี่แดงขยันออกตีนซ้าย
แล้วดูเนียนนะครับแต่ออกไปแล้วเนี่ยยังติดท่อนแขนของเด่นมีชัยอยู่
ยกนี้เด่นมีชัยคงจะขยับเดินแล้วนะ

ต้องในแบบนี้แหละ นี่แหละ

มันมีสองอย่างนะมีคิดตังค์ก็คิดจ่าย

เพชรสุพรรณนี่จากนี้ไปเนี่ยระบบการหายใจเรี่ยวแรงนี่สำคัญมากเลยนะ
แข็งแรงมากนะ อืม ไอ้เจ้าเด่นมีชัยนี่
มันโหนแล้วตีทั้งตัวไงแข็งแรงมาก
ต้องเปิดเกมแล้วครับหมายถ้าต่อยทรงนี้ยืดเยื้อ
ไปแล้วอาจจะหนักใจแทนไอ้เจ้าเพชรสุพรรณนะแต่มันมีศอกนะ ทะเลอะทะล่าเข้าไปศอกหายเชาะเลย ค้ำเลยยันเลยหลวงพ่อยันเลยยันแล้วแทง
ยันอยู่หรือเปล่ายันอยู่หรือเปล่านะครับมันดื้อเหลือเกิน
หลายหลวงพ่อหลวงพี่อยู่ในตัวหมดเลย

ต้องดิ้นหนีเนี่ยโอ้เพชรสุพรรณนี้ก็ไม่หมูพี่ป๊า

ไม่หมูดิ้นดิ้นหลบเลยธรรมชาติกับมวยเข่า
ยังช่วงต้นเกม
ไปปลายมันจะทนไหวหรือเปล่า
แม่ความดื้อของเด่นมีชัยเนี่ยดื้อจริงเปิดเกม
ใส่เกียร์ห้าบ้าด้วยเข่าแล้วครับตอนนี้

ไอ้เจ้าวิทยาวิ่งไปที่มุมแล้วเอาแซ่บูไปอ่าบูเลย ดูท่อนแขนขวาเนี่ยคล้องในอย่างเดียวเลย

ล็อกแล้วเพชรสุพรรณนี่ต้องดิ้นนะต้องอย่าให้สอดขวา
ขวาตัวเองนี่ต้องแข็งแกร่งไว้ก่อน ดูโดนแต่ละปึ๊กแต่ละปึ๊กนี่จะออกอาการหรือเปล่านะครับเพชรสุพรรณ
จังหวะฝีมือใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ฝีมือใช้ไม่ได้เจอเจอในอย่างนี้ แต่ถ้าอย่าหยุดนะ
หยุดนะเด่นมีชัยห้ามหยุด อ่าต้องเดินต หยุดก็ล่อเป้าดิ
ค้ำยันยันเอามาตั้งกำแพงคา

ฝีมือจัดจ้านเหลี่ยมตัวนี่แดงไปก่อน
แต่น้ำเงินนี่ถึงตัวอันนี้คำถามมาเลยครับ

ละกำลังล้วนๆน้ำเงินเด้งตีอีกแล้ว

มวยได้ใจอะมวยได้ใจ ถึงตัวอย่างเดียว
ตอนนี้มหาหินโหดเยี่ยม
เพชรสุพรรณเจอดู ดูทีมล็อก ล็อกอีกแล้ว
ยังมีโต้ยังมีโต้นะ อุ้ยเอาดูแล้

อย่างนี้สนุกครับเกม
อย่างนี้เบียดเบียดเบียดยังเบียดกันอยู่
ยังไม่จากยังไม่จากรอศอกรอศอก
โอ้ยเสียจังหวะพยายามจะเด้งแล้วออกตีนซ้ายนะ
เสียจังหวะไปนิดนึงลูกนี้ไม่เป็นไรเสียจังหวะ ไปเอง มันดึง

เหลี่ยมรอบตัวจริงเลยเพชรสุพรรณ
โดนถ้าโดนแล้วหยุดแล้วก็เป็นเรื่องได้

คู่เอกของเรานี่ผ่านมาครับสามยก
เด่นมีชัยนี่เดินเข้าหาครับไปลากคอมาตีเลยฮะ
เดินเหมือนพายุเลยนะเด่นมีชัยอะพี่ชัย

ทางด้านเพชรสุพรรณก็พยายามแทงเข่าโต้นะครับ เนี่ยคือ
จังหวะเข้าวงในเพชรสุพรรณพยายามชิงตีก่อนนะ
แต่พอจับไปจับมาตีไปตีมาใครสวยกว่า
เค้นไปเค้นมาเด่นมีชัยนี่เค้นได้สวยกว่าครับ เอา
ที่แผ่นหลังนี่อัคระนั่นเป็นศักยันต์เสือนะครับ
ยกที่ผ่านมาเห็นแล้วว่าเสือนี่คำรามแล้วครับ
ยกต่อไปยกที่สี่เนี่ยคงจะเหมือนเดิมครับ ครับ

ตีได้ไม่ได้เดี๋ยวเพชรสุพรรณจะเป็นผู้ให้คำตอบครับ
เด่นมีชัยบอกไม่ใช่เสือเพ่นแน่ครับ

ล็อกในแล้วตีอย่างเดียวกัดตีเอาแดงยุบเลย แดง

เพชรสุพรรณปอดาวรุ่งเรืองจะแก้ยังไง
หายใจลดต้นคอแบบนี้เลย

คูยังเอาไม่อยู่อะ พอเก้งมาถึงตัวเก้งมาถึงตัวเลย ว่ายังไง
เจ้าเพชรสุพรรณ อ่า ทำไม่ต่อเนื่องครับแดง เพชรสุพรรณ
ข้างนอกทำสวยนะ เนี่ยมันถึง ตัวคล้องอีกแล้วโอ้โหดูคล้องดิ คล้องแทงคล้องเด้ง รอ ดื้อไม่เลิกต้องดื้อตลอดด้วย อาวุธอย่างอื่นทำไม่ได้เลยนะ อีก เลย

มีชัยมีดักแทงเหมือนกันนะ

ทำยันแทงทำยันแทง

ตีแบบว่าบิดเหลี่ยมไปไม่ทันได้แต่งตัวแล้วครับ

มันใช้เด้งใช้ เด้งเอาเข้าตาด้วยไง แต่ว่าถ้าหยุด
เดียวก็แพ้ได้เหมือนกันนะ ดักดักแล้วแทง แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้มันถึง ตัวถ้าหยุดนิดเดียวก็ออกทะเล นี่ มันมัน
อาวุธไม่ต่อเนื่องไง พละกำลังมันคงเส้นคงวาจริงๆนะพวกเฮอร์คิวลิสเนี่ย หกยกเจ็ดยกนี่ต่อยสบายเลยนะ

ดื้อไม่เลิกเลย เจอลูกนี้รำคาญเหมือนกันนะ
เจ้าเพชรสุพรรณ จุกจิกด้วยฮะ
ออกตีนซ้ายทีเดียวถึงตัวออกตีนซ้ายทีเดียวเนี่ยถึงตัวอีกแล้วเนี่ย เนี่ย
ของในอีกแล้ว แล้วกดไม่อยู่พอกดไม่อยู่นี่เด่นมีชัยแทงเลยเด้งตีเลย
สถานการณ์อย่างนี้นี่ อาการน่าเป็นห่วงนะครับเด่นมีชัย
มีศอกมีศอกโอ้โหแทงซ้ายแม่เจอศอกเจอเข่า
ได้สอง สองดอก แล้ว เสียง เฮ ขึ้นมาแล้วเอากบเสียงเชียร์อีกนิดนึงได้หรือ เปล่า สองเม็ดนี้ อ้าวสามเม็ดนี้เป็น เรื่องเหมือน กันนะอย่ายุบอย่ายุบอย่ายุบ ยุบไม่ได้
แต่ว่าการฟิตซ้อมมันเยี่ยมอยู่แล้วนะ ฮะ ออกข้างแล้วออกแข้ง ซ้อมดีนะ
ออกในไม่ได้เลย ไม่ได้เพราะติดในแบบนี้โดนซ้ายไง โอ้โห
มันดันออกไม่ได้นะเพชรสุพรรณนี่พยายามจะดันดันแล้ววางแข้งทำไม่ได้
ขยันขยันขยันแล้วโหดตลอดนะครับ ได้ตีนเดียวตีนเดียวไงแล้วก็ถึงตัว
เน้นหมัดเน้นหมัดมีมีแข้งหลุดแล้วเจอขวาขึ้นไปเต็มเต็มปลายยก
หลุดก็สำเร็จโทษแบบนี้ปลายยกแล้วยกสี่เพชรสุพรรณว่าไงออกตีนซ้าย
ติดตัวอีกแล้วดูคล้องมาตีแอนให้ตีเลยลูกนี้ชายโครงไม่เลยอะ

หมดยกที่สี่
ครับมวยคู่เอกเราครับผ่านไปแล้วครับสี่ยกนี่ภาพช้ายกที่สี่ครับ

ทางด้านเพชรสุพรรณนี่เล่นเหลี่ยมครับดักแทงซ้าย

โหนตีเข้าลำตัว
เพชรสุพรรณมีจ่าจ่าอยู่สองช็อตนะครับมีศอกเมื่อกี้แล้วช็อตหนึ่ง
แล้วช็อตสุดท้ายก่อนจากเสียบคา
มีลูกเสียบซ้ายนี่เข้าลำตัว สองดอกนี้พี่ชัย
ตลาดหลักทรัพย์นี่ปั่นป่วนหมดเลยครับ
เอาละครับสนุกขึ้นมาแล้วนะครับ

ถ้าฟังไม่ผิดน่าจะห้าหมื่นครับ

ก็รับไปค่าตัว
บวกกับอัดฉีดอีกห้าหมื่นบาท

โด เสีย จังหวะ ห้าหมื่นเอาบ่อห้าหมื่น โอ้ ขาอ่อน ขาอ่อนไปนิดนึง อ่ายังยังยัง
เดินสวมหมวกกันเดิน
นี่เอามีศอกมาเสริมสลับ เข่าเนี่ยมันคู่กับศอกมา

มาช้า มันไม่ยอมจริงๆนะ

อยู่ข้างนอกไม่ได้อยู่แล้วไงเด่นมีชัยมันต้องติดตัว

นี่แหละนี่แหละมวยเข่ามันต้องแบบนี้

จังหวะแข้งฝีมือมวยเหลี่ยมตัวเนี่ยไอ้แดงมันได้แล้วแต่ว่า
ใหม่เก่านี่รวมกันห้าหมื่นนะเอาไม่อยู่แล้ว หยุดหยุดหยุด
แข้งได้นะถ้าหยุดนะนะ โอ้ย โดนแข้งได้
ทีมงานยังสั่งเดินมันไม่เดินไม่เดินเอาแข้งซ้าย

ต้อง ระวัง นี่ไง ต้อง ระวังต้องเปี้ยงไปอ้าว ไม่เดินไม่ เดิน
ไม่เดินเป็นเรื่องได้นะ เป็นเรื่องได้นะซ้ายเตะแล้วซ้ายเตะแล้ว ข้างนอกแบบนี้น้ำเงินระวัง
อย่าเดินได้ไหมเอาเพชรสุพรรณอย่าเดินได้ไหม ตัดไปเลยเอาลำตัวแทงซ้าย เอาเอา เสียงเฮเสียงเฮ นี่ไงนี่ไง แม่แดงก็ ขยันอีกหน่อยนึงเพชรสุพรรณ
ได้ยินหรือเปล่าเนี่ย นะ มีผลนะ อีกหนึ่งนาที อีกหนึ่งนาที
อีกหนึ่งนาทีที่เกิดขึ้นตรงนี้ว่าเตะได้หรือเปล่า อ้าว แม่แต่ว่าดูจากสถานการณ์แล้วนะ
ดูจากสถานการณ์แล้วนะ ทันไม่ทันทันไม่ทันมาต้องได้จะจะจริงๆ
แม่มันต้องตีนจังๆแล้วสองตีนนะ ต้องเลยจะจริงๆจะจริงๆ
เดินเนี่ยเดินออกซ้ายไปเรื่อยเพชรสุพรรณ เอาวงใน
อาจจะเป็นเรื่องได้เหมือนกันนะ เออเนี่ยขยับแล้วตีนซ้ายออกไม่ต่อเนื่อง
เสียดายเลยเนี่ยขยับขยับเสียงเฮมันจะเบาบางลงเรื่อย

สถานการณ์มันมันไม่เท่าไหร่นะ

อืม นี่ ทำได้ดีเตะได้ดีแต่ว่ามันไม่ตื่นเต้นอะ
ตรงนี้เวลานี้กรรมการก็เอาตรงนี้มาตัดสินเลยนะ

ตอนนี้ ลูกแข็งแรงด้วยลูกอะไรด้วยหลายอย่าง สิบสาม
วินาทีใกล้จบเกมนะครับ

ถ้าเป็นยกสี่นี่เป็นเรื่องเลยนะ
เป็นมากสี่แล้วก็สนุกเลยนะครับแบบนี้
หมดยกสุดท้าย
เด่นมีชัย เทศบาลบ้านซ่องน้ำเงินนะครับ
เพชรสุพรรณปอดาวรุ่งเรืองแดง
กรรมการวรศักดิ์ภักดีคำรับคะแนน